ใช่ค่ะ ส่วนช่วงนี้ดูข่าวต่างประเทศกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าถือว่าเป็นรายงานด่วนเข้ามาเหมือนกันสำหรับเครื่องบิน
หายไปจากจอเรด้าระหว่างบินจากกรุงปารีสของฝรั่งเศส
ไปยังกรุงไคโรของประเทศอียิปต์ค่ะ
เมื่อเวลาประมาณสิบนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมานะคะ
ที่เดินทางออกจากสนามบินกรุงปารีสของฝรั่งเศส

ขาดการติดต่อกับเจ้าหน้าที่ควบคุมการบินแล้วก็หายไปจากจอเรด้า
ขณะกำลังจะบินที่ระดับความสูง สามหมื่นเจ็ดพัน ฟุต
เพื่อเข้าสู่น่านฟ้าของอียิปต์ได้ไม่นานค่ะ
โดยเครื่องบินลำดังกล่าวนี้บรรทุกผู้โดยสารทั้งหมด ห้าสิบเก้า คน

ซึ่งเที่ยวบินนี้มีกำหนดการบิน สี่ ชั่วโมง ยี่สิบ นาที
ตอนนี้ยังไม่ทราบรายละเอียดที่แน่ชัด
ขณะที่ล่าสุดหอควบคุมการบินของอียิปต์ก็เปิดเผยค่ะว่า
ไม่มีการส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ
หรือว่าสัญญาณผิดปกติจากเครื่องบินลำนี้ก่อนที่เครื่องบินจะหายไปจากจอเรด้า
รัฐบาลอียิปต์พร้อมด้วยสายการบินอียิปต์แอร์ไลน์
ส่งเจ้าหน้าที่ออกไปตรวจสอบและตามหาเครื่องบินลำนี้แล้วนะคะ